ข้าวเหนียวข้าวสวย

กล้องวงจรปิดจับภาพได้มากันสามคนคุณผู้ชม

ตีสองสามสิบสี่ หิวมื้อดึกแบบนี้ค่ะ
ร้านอาหารอีสานเนี่ยโอ้โหมาเป็นโม่งเลย
เข้ามาคนหนึ่งก่อนมาดูรัดเรา
เฮ้ยพวกเราปลอดภัยทางสะดวก

หนึ่งในสองนั่นน่ะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่หมวกด้วยนะ

นึ่งเอาไว้ในกระติ๊บเหลือแต่กระติ๊บ

ทิ้งกระติ๊บข้าวเหนียวเอาไว้
คุยกับฝั่งผู้เสียหายเจ้าของร้าน

คุณจอยยุพินเล่าให้ฟังว่า

ทุ่งขนานค่ะแล้วสิ่งที่คนร้าย
ได้ไปนะข้าวเหนียวอะเอาไปใน
ลองฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์จอดหน้าร้านไม่เอานะคะ อ่า อ่าเอาข้าวเหนียวไป

ถ้าหิวก็มาขอพี่

เดี๋ยวพี่ทำลาบไปให้ด้วย

มาใหม่ก็เดี๋ยววันนี้ทำแกงฟักไปแล้วมาตักเอานะคะ
อุ้ย ได้เหยื่อข้าวเหนียว
อยากไหม อยาก ไหม โอ๊ย
เดี๋ยวพี่ทำลาบทำอ่อมมีแกงไปให้ด้วยจะได้ไป
เอาข้าวเหนียวจ้ำจิ้มกิน
แต่พี่เขาพูดประชดนะ นะฮะจริงอย่าให้มาเลยนะฮะ
ส่วนข้าวเหนียวที่เพิ่งจะนึ่งแม่ยังไม่ได้กินเลยนะครับ
ก็ใช่สิแล้วกระติ๊บใหญ่นั่นนะคุณ
ทีนี้ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ที่ตำรวจสพภูสอยดาวจะตามตัวผู้ก่อเหตุ
คิดดูสิมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ไม่เอาไป